สาวไทยครับภายใต้การคุมทีมของโค้ชด่วน

โค้ชด่วนก็เน้นไปที่การเสิร์ฟการรับเสิร์ฟ

วันนี้บ่ายสามเพื่อชิงอันดับที่สองครับ
ส่วนพิมพิชยากกรำครับ
ดาวตบวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยนะครับ
บอกว่าผลงานส่วนตัวจากเกมที่ผ่านมา

ส่วนเกมที่จะเจอไทเปยอมรับว่า

ไทยแพ้ไปนะครับ

แล้วก็ สองพันยี่สิบ นะครับ

โดยเฉพาะในช่วงสี่ครั้งหลังสุดนะครับ